คงจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมปริมาณมันน้อยลง ห่อมันนิดเดียว
ราคาเท่าเดิม ถูกต้อง นะฮะจากที่เคยซื้อห้าบาทเนี่ย ไม่ได้แล้วนะ
ผลพวงจากเรื่องของภัยแรงครับส่งผลให้ราคาของข้าวเหนียวนั้นปรับสูงขึ้นไป
ของข้าวเหนียวขาดตลาดในพื้นที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
พบว่าราคาของข้าวเหนียวนั้นยังปรับพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ทำให้ผู้ประกอบการร้านอาหารอีสานมีผลกระทบอย่างมาก

กินกับส้มตำไข่ย่างอะไรแบบนี้
เจ้าของร้านไก่ย่างโค้งวัดป่าสารวัล
บอกว่าปีนี้ข้าวเหนียวปรับราคาสูงขึ้นมากครับ
ต้นปีอยู่ที่ยี่สิบบาทเองนะต่อกิโล
แต่ว่าตอนนี้ สี่สิบถึงสี่สิบห้า สี่สิบหก บาทแล้ว หนึ่งเท่าตัว

ก็เลยมีการปรับกลยุทธ์ในการลดปริมาณข้าวเหนียวลง
ในการใส่กระติ๊บอะไรต่างนานาเนี่ยนะฮะ
แต่ว่าราคาเท่าเดิมนะปริมาณน้อยหน่อยเพื่อไม่ให้ขัดทุน
ก็ยังขายราคากล่องละสิบบาทเหมือนเดิม

แต่ว่าปริมาณลดลงนะฮะไม่ต้องการที่จะแบกภาระต้นทุนมาก

เช่นเดียวกันกับที่ขอนแก่นทีมข่าวไปสำรวจ

เทศบาลนครขอนแก่นพบว่ามีการปรับราคาสูงขึ้นเหมือนกันนะครับ

มีการปรับราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ สี่สิบสามถึงสี่สิบห้า บาท
จากเดิมเนี่ย ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาท
ก็เป็นการปรับขึ้นช่วงกลางเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้

สอบถามพ่อค้าแม่ค้าที่จำหน่ายข้าวสาร
ตั้งแต่ขายข้าวมาสามสิบปี
ไม่เคยเจอราคาข้าวเหนียวที่สูงแบบนี้มาก่อน
ที่ผ่านมาพบว่าสูงสุดก็ สามสิบสาม บาทต่อกิโลกรัม
ก็แพงแล้วตอนนี้ก็สี่สิบห้าบาท
อยากให้รัฐบาลไปช่วยเหลือกเกษตรกรหน่อยนะครับ
ตอนนี้ผลกระทบมันมากเหลือเกิน
เนื่องจากว่ากลุ่มเกษตรกรนั้นเป็นต้นทางของการผลิตข้าวเหนียว
ควรได้รับการช่วยเหลือจากภาครัฐอย่างเร่งด่วนมากกว่าพ่อค้าแม่ค้า
แต่ว่าในส่วนของพ่อค้าแม่ค้าก็ไปดูราคาเรื่องของการจำหน่ายในภาพรวมก็ว่ากันไป
แต่ว่าต้นทางเนี่ยตอนนี้ชาวไร่ชาวนาเขาเดือดร้อน

คุณผู้ชมก็ส่งมาเงินที่ให้ไปเที่ยวเอาไปช่วยชาวนาชาวไร่ก่อน
เดือดร้อนกันมากมายทีเดียวนะครับ